เรื่องราวของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนเนี่ยนิยมไปกราบไหว้ไปขอพรรวมถึงไปขอโชคลาภกันด้วยนะคะ
หนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไปกันเยอะมากเลยนั่นก็คือคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีใช่
ไม่ใช่แต่ประชาชนทั่วไปเดินทางกันไปแบบมากมายล้นทะลัก
แต่ว่านักแสดงหนุ่มหุ่นล่ำอย่างอ้วนเด่นคุณค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เดินทางไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธ
แล้วก็แม่ศรีประธุมาด้วยนะคะที่บ้านดุงนั่นแหละค่ะป่าคำชโนธ
เมื่อวานบ่ายวานนี้นะคะหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเลิกดี
ก็คือขึ้น เสาขึ้นห้าค่ำเดือนห้าหรือเขาเรียกกันว่าเสาห้านั่นแหละค่ะ
พร้อมกับเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐด้วยว่าตัวเองในฐานะลูกหลานคนอีสานเนี่ย
มีความเชื่อเรื่องของพญานาคอยู่แล้วเนาะหลังจากทำงานเสร็จจากจังหวัดขอนแก่น
ตัดสินใจนำบายสีนะคะพญานาคชุดใหญ่เลย
เดินทางมาสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ป่าคำชโนธเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองด้วยค่ะ
มาด้วยแบบศรัทธาและมาด้วยแบบความรักความรักของท่านที่มีต่อมนุษย์
และความรักของมนุษย์ที่มีต่อท่านอะไรอย่างนี้สลับกันไป
ท่านก็ให้อะไรหลายอย่างกับผมแต่ผมก็ไม่ได้ขออะไรมากมาย
แต่ก็ได้ท่านก็ให้อะไรจากความรักอะไรอย่างนี้
ตอนที่ผมมาครั้งแรกผมคิดแค่ว่าท่านให้อะไรหลายอย่าง
ทำไมเราไม่ให้ท่านบ้างเราก็มานั่งสมาธิให้ท่าน
ก็ถือว่าเป็นเริกดีเป็นโอกาสดีนะคะไปถ่ายละคร
ไปทำงานที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็เลยแวะเวียนผ่านไป
กราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือกันหน่อย
เพราะว่าต้องบอกว่าที่คำชโนธตอนนี้เนี่ย
ประชาชนให้ความสนใจแห่แหนกันไปเยอะมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จนเขาต้องมีการตั้งข้อห้ามในการเรื่องของห้ามจุดทูบจุดเทียน
ห้ามนำแป้งไปโรยรวมไปถึงเรื่องของพานบายสี
ถ้าเกิดว่านำไปไหว้แล้วก็ให้นำกลับไปทิ้งด้วย
บูชาที่บ้านต่อหรืออะไรก็ได้นะคะรวมไปถึงเรื่องของรองเท้าเนี่ย
สำคัญมาก หาถุงค่ะใส่ไปด้วย หายนะ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะวางแบบไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะ
อันนี้ก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมที่อยากจะเดินทางไปสการะปู่ศรีสุโธที่คำชโนธกันด้วย
จริงถ้าจะไปไปได้นะแต่ว่าช่วยรักษาสถานที่เขาด้วยนะคะ
อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้เขาเพราะคนที่ตามเก็บเนี่ยเขาเหนื่อยมากนะ
แล้วก็ต้องอนุรักษ์ต้องอนุรักษ์สถานที่นี้เอาไว้นะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปช่วงนี้ปิดเทอมแล้วช่วงนี้ก็ร้อนด้วยนะครับคุณผู้ชม
ไปด้วยอากาศร้อนมากเตรียมตัวกันให้พร้อมเตรียมน้ำดื่มกันให้พร้อมนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ประชาชนหลั่งไหลไปค่อนข้างมากเลยทีเดียว